เมื่อกี้เราก็นั่งคุยกัน ว่าเอาพอมีคำว่าเด็กมีเยาวชนขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
แล้วตกลงจะดำเนินการจะเอาผิดกันได้แบบไหนอย่างไร ต้องถามผู้รู้แล้วฮะ
ท่านผู้ชมครับคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านอายการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับได้ยินชัดไหมครับ

มันมีคดีของน้องเด็กชายวัยสิบสามปีอยู่มหนึ่งที่เพชรบูรณ์
ถูกกลุ่มวัยรุ่นอายุระหว่างสิบหกเยอะสุด อายุน้อยสุดคือสิบเอ็ดปี
รวมห้าคน ลุมกระทืบลุมทำร้ายจนเขาสลบคาสนามฟุตบอลเลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมาทำร้ายเขาเนี่ย
คือคำถามของของพี่สาวพี่เขยแล้วก็พ่อแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายก็คือว่า
พอกลุ่มคนก่อเหตุเป็นเด็กเป็นเยาวชนจะเอาผิดกับเขาได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
อย่างเงี้ยคือถ้าผู้ก่อเหตุ
สองปีเนี่ยไม่ต้องรับโทษ ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็มีสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
ไม่ต้องรับโทษทางอาญาที่ทางอาญานะส่วนถ้าอายุเกินกว่าสองปี

เกินสิบสองปีแต่ถ้าสิบสองปีถึงสิบห้าปีเนี่ยก็ยังไม่ต้องรับโทษแต่กฎหมายเปิดช่อง
ว่ากล่าวตักเตือนนะครับหรือเรียกบิดามารดามาทำทันบน
หรือว่าจะวางข้อกำหนดอะไรก็ได้แล้วถ้าทำอีกก็จะปรับครั้งละหมื่น
ให้พ่อแม่ปรับพ่อแม่นะครับหรือส่งตัวไปยังสถานพินิจสถานฝึกอบรมได้
เงื่อนไขคุมประพฤติต่างได้อันนั้นกรณีสิบสองถึงสิบห้านะครับ
แต่พอกว่าสิบห้าถึงสิบแปดรู้สึกจะมีอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
สิบหกสิบหกปีอยู่คนหนึ่ง สิบหกปีเนี่ยถ้าศาลจะพิจารณาถึงความรู้ผิดชอบ
และตัดสินว่าจะสั่งลงโทษหรือไม่ก็ได้จะลงโทษจะลงโทษ
แบบเด็กก็คือลงโทษแบบแบบต่ำกว่าสิบห้าต่ำกว่าสิบหกก็ได้
หรือถ้าเห็นว่ามันเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงจะลงโทษแบบผู้ใหญ่ก็ได้
นั่นหมายความว่ามีโอกาสจำคุกได้เช่นเดียวกัน
อาจารย์แต่ว่าแสดงว่าคนที่อายุสิบเอ็ดปีก็ไม่ต้องถูกลงโทษอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องรับโทษในทางอาญา

ในทางอาญาคือเขาไม่คุกแน่ไม่เข้าสารพินิจแน่
นะครับแต่ทีนี้คนที่จะรับผิดชอบตรงเนี้ย
ในทางแพ่งเนี่ยบิดามารดาของเด็กเหล่านี้ต้องชดใช้ค่าเสียหายทุกคน
อันที่หนึ่งอันที่สองพ่อแม่เนี่ยไม่ดูแลบุตรเอง
อาจจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยประละเลย
มีโทษจำคุกได้เหมือนกันแต่
ผมว่าศาลน่าจะสั่ง ที่จะให้พ่อแม่ทำทันบน
ถ้าลูกไปเกเรอีกเนี่ยปรับปรับคนละหมื่น
อันนี้รวมถึงเด็กสิบเอ็ดด้วยใช่ไหมฮะที่พ่อแม่ก็ต้องต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบ เนี่ยคือคือพอมันมีคดีแบบเนี้ย
เกิดขึ้นบ่อยเด็กเยาวชนก่อเหตุอย่างนี้อาจารย์ปรเมฆครับ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาคุยกันเนี่ยผมอ่านข่าวก็
ท่านผู้ชมก็แลกเปลี่ยนมาทุกวันว่าจะทำยังไงเนี่ย
อย่างเคสเนี้ย ตำรวจเรียกเด็กห้าคนมาที่โรงพัก
แล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปก่อน เพราะว่าต้องรอผ่านสหวิชาชีพ
จะแจ้งข้อหากันอย่างเป็นทางการได้รอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลด้วย
เขาก็บอกอ้าวแล้วเด็กพวกนี้มันก็เนี่ยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่อย่างเงี้
เหมือนกับไม่ได้โดนอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำผิดอะไรเลยอย่างนี้
คือคือความจริงเนี่ยถ้าดูจากภาพเป็นข้อหาทำร้ายนะครับ พนักงานสอบสวนนั้นก็จะตามสหวิชาชีพตามอัยการหรือว่าตามบุคคลที่ผู้ผู้ผู้เด็กที่กระทำความผิดไว้วาง
มารับฟังและแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย

แล้วทีนี้ถ้าบาดแผลกลับมาเป็นบาดแผลอันตรายสาหัสก็แจ้งข้อหาเพิ่มสองเก้า
มันไม่ควรปล่อยกลับไปไงสังคมจะรู้สึกเอ๊ะมันยังไงกันแน่
เพราะฉะนั้นคือคือแจ้งข้อหาก่อนได้เลยแล้วส่งสถานพินิษฐ์ก่อนได้เลย

ไม่ต้องมารอไอ้แบบโอ้โหไปสหวิชาชีพก่อนแล้วถึงค่อยมานั่งกันว่า
จะแจ้งข้อหายังไงแล้วค่อยมาว่ากันอีกที
คือสหวิชาชีพเนี่ยนะเราโทรตามเป็นหน้าที่พนักงานสวนต้องแจ้ง
ตามร้อยสามสามทวีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ครับ
ถ้าเขามาได้มาไม่ได้ก็บันทึกเหตุไว้แต่อย่างน้อยก็ต้องมีสักคนหนึ่ง
มาทันก็สอบมาไม่ทันก็บันทึก
แต่มันพอไม่แจ้งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ คือจะไปรอจะไปรอ
คือผมผมฟังจากอาจารย์ผมชัดเจนแล้วอาจารย์วันนี้ผม
ขอขอกราบประทานโทษจริง

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับ

ยังไงฝากหน่อยนะฮะ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ครับผมยินดีครับ
ดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง